มรืนนี้รวยออกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ

ไปดูต้นตะเคียนยักษ์ความยาวเกือบยี่สิบเมตร

ตำบลขี้เหล็กอำเภอแม่บริมจังหวัดเชียงใหม่
ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นตะเคียนที่มีอายุกว่า๑๐๐ปี
ถูกขุดขึ้นมาจากหนองน้ำห้วยส้ม

ชาวบ้านยังทำสารเพียงตาให้เจ้าแม่ตะเคียนด้วยนะครับ
ซึ่งในช่วงก่อนจะมีการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล
ก็มักจะมีชาวบ้านทยอยมากราบไหว้ขอโชคขอลาบ

นำไปเสี่ยงโชคกันตามความเชื่อเลยฮะ
ด้านของผู้ใหญ่บ้านห้วยน้ำริน
ผู้ใหญ่สายฝนกันแก้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าหนองน้ำที่พบตะเคียนยักษ์ต้นนี้
มีเนื้อที่ประมาณ สิบเอ็ด ไร่
ปัจจุบันทางหมู่บ้านได้ใช้สถานที่โดยรอบ

ให้กับท่อนตะเคียนท่อนนี้ด้วยนะครับ
ไปดูที่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยกันบ้างนะครับ
ก็มีชาวบ้านแวะเวียนไปที่บ้านของนางสุรัชนีปริมาณหรือว่าป้าติ๋ว
ซึ่งอยู่ริมถนนประสานมิตรตำบลเมืองสวรรคโลก
เพื่อขอเลขเด็ดจากแม่ขนุนทองครับ
ซึ่งเป็นต้นขนุนที่ปลูกไว้ด้านหลังบ้าน
ซึ่งลำต้นมีสีส้มเข้มและเปลือกแตกลายงา
เราเคยนำเสนอไปแล้วต้นนี้นะฮะ
แต่ตอนนี้จากสีส้มกลายเป็นสีขาวบ้างบางส่วนแล้วนะ
มีแป้งมาโรยนะคะ มีแป้งมาโรยนะฮะ
ที่ผ่านมามีชาวบ้านบางส่วนที่มาส่องเลขเด็ด

จากนั้นก็เลยนำผ้าแพร่สามสีและพวงมาลัยมาคล้องมาแก้บน
แล้วก็ตั้งชื่อต้นขนุนว่าแม่ขนุนทอง

ก็ทำให้ชาวบ้านพากันมาส่องเลขเด็ด
มาทาแป้งมาถูแบบนี้

เห็นอะไรเมื่อกี้ผมเห็นอะไรเลขแปดนะ

แต่คุณผู้ชมเห็นอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ
ก็มีคนมาขอโชคขอลาบ
ค่อยถูแบบนี้กันนะครับ
คราวนี้กองสลากเขาไปออกสลากสัญจรที่ขอนแก่น
ใครอยากไปที่นั่นไปเป็นสักขีพยานในการออกรางวัล
ก็ไปดูได้ชาวขอนแก่นและชาวจังหวัดใกล้เคียงด้วยนะครับ